สวัสดีครับผมคทาชินบัญชรพาคุณผู้ชมทุกท่านมายืนยิ้มบนดินแดนแห่งความสุขที่วัดอรุณราชวราราม หรือว่าวัดแจ้งนะครับ
สองราศีดวงดีต่อไม่รอแล้วนะสำหรับเดือนกรกฎาคมก็คือสองราศีนี้เลยครับ
ราศีแรกก่อนคือราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีนะครับ
ส่งผลให้มีการงานที่ดี มีผู้ใหญ่ส่งเสริม การค้ากิจการโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านเอกสารสัญญาการศึกษาธุรกิจบริการ
งานด้านอาหารเครื่องดื่มโดดเด่นเป็นพิเศษครับ อีกหนึ่งราศีคือชาวราศีพฤษภครับ
มีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องของการเงินบ้านที่ดินที่อยู่อาศัย และบางท่านจะมีเกณฑ์ขยายครอบครัวหรือว่ามีบุตรด้วยนะครับ
ส่วนราศีอื่นๆง่ายนิดเดียวครับจะดวงดีต่อไม่รอแล้วนะ
โดยวิธีการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ คิดดีทำดี พูดดี มีเพื่อนดี ดวงดี แน่นอนนะครับ